เมื่อช่างได้ปักลวดลายสวยงามตลอดทั่วทั้งผืนแล้ว ช่างก็ต้องมาสำรวจว่า
พื้นผ้าสบายเจ้าสาวนี้มีรอยเปื้อนจากเหงื่อ
ขณะที่ปักลวดลายหรือไม่ หรือมีรอยสกปรกติดตรงไหนบ้าง
จึงเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแบบเบามือ นำไปผึ่งให้แห้ง
แล้วจึงถึงขั้นตอนถนอมอายุการใช้งานของผ้าสบายด้วยวิธีการลงแป้งเปียก
ด้านหลังสบาย เป็นเคล็ดลับของคนโบราณ
ที่ช่วยให้เนื้อผ้าทรงตัวตามรูปทรงผืนผ้าเดิม
ไม่หดหรือย่นและไม่ยุ่ยเมื่อนำไปใช้งาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน